นายกรัฐมนตรีออกมายืนยันนะครับว่าไม่เคยให้กองทัพทำสงครามข่าวสารหรือว่า ไอ โอ กับผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองนะครับ
หลังจากที่มีสอสอของอดีตพักอนาคตใหม่นำหลักฐานมาเปิดเผยในการประชุมสภาผู้แทนรัศดร

ใครทำก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เดี๋ยวก็ตรวจสอบอีกทีแล้วกัน ที่กหศูนย์สี่แปดสอง
ผมขอปิดเลขข้างหลัง ลงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน
เป็นการสรุปการฝึกอบรมจากวิทยากรจากกองทัพบก
ที่มาดำเนินการณห้องฝึกอบรมกอรมนภาคสอง
เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการอบรมนะ นะฮะ

เนื้อหาครับในข้อ
มีการซักซ้อมการปฏิบัติการข่าวสาร
ที่หน่วยเหนือมอบให้ในแต่ละวัน
มีการสอนให้โพสต์นะครับว่า
ไม่ต้องเรียงลำดับหัวข้อตามภารกิจที่มอบให้

การถูกจับได้ว่าเป็นบัญชีผู้ใช้ปลอม

ถูกนำมาเปิดเผยกลางที่ประชุมสภา
ระหว่างอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี

สสแบบบัญชีรายชื่ออดีตพรรคอนาคตใหม่
เปิดหลักฐานพาดพิงไปถึงกระทรวงกลาโหม
รู้เห็นให้กองทัพใช้เงินภาษีประชาชน
ใส่ร้ายพักการเมืองและฝ่ายตรงข้าม

พร้อมตั้งคำถามว่านี่ไม่ใช่การสร้างความปรองดอง
แต่เป็นการตอกย้ำให้เกิดความเกลียดชังกันเอง

เล่าถึงภารกิจที่ต้องทำในแต่ละวัน
กดรีพอร์ตผู้ที่กล่าวหารัฐบาล

หรือบทความที่เขียนสนับสนุนฝ่ายรัฐ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ปฏิเสธไม่เคยมีนโยบายตามที่นายวิโรจน์กล่าวหา
เพราะตัวเองก็โดนโจมตีในโลกโซเชียลมีเดียเช่นกัน
พร้อมยืนยันกำลังให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง
สืบหาข้อเท็จจริงรวมถึงบางพักการเมือง
ที่มีพฤติกรรมลักษณะนี้

เพราะว่าการทำงานปกติแล้ว

แล้ววันนี้ก็เห็นว่าในในโซเชียลมีเดียได้มี

เป็นเรื่องของการติดตาม

ไม่ว่าจะใครด่ากันไปด่ากันมานะครับ
ซึ่งมันไม่ดีเลยในการปลุกระดมคนให้มาทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย

ในส่วนของบางพักก็ก็ทำนะ

เช่นเดียวกับกอรมนภาคที่สอง
ซึ่งถูกระบุมีการสอนเทคนิคให้ทหาร

รวมถึงวิธีสร้างเฟสอวตารเพื่อตอบโต้และพลีชีพ
ชี้แจงว่าการตั้งปฏิบัติการทางโซเชียล
ในแต่ละกองทัพภาคทำกันมานานแล้วก่อนหน้านี้
วัตถุประสงค์ให้ช่วยกันชี้แจง
มีตัวตนทำอย่างเปิดเผยไม่ใช่อวตาร
หลังจากที่ผ่านมากองทัพเป็นฝ่ายถูกโจมตี
และอ่อนเรื่องประชาสัมพันธ์มาโดยตลอด
พร้อมปฏิเสธข้อมูลที่ฝ่ายค้านนำมาอภิปราย
โยงใยกันมั่วจนทำให้สังคมอาจเข้าใจผิด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน